ที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะมีพนังกั้นน้ำซุดตัวที่อำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นน้ำก็ไหลทะลักเข้าท่วมค่ะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งซ่อมแซมกันอยู่นะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองค่ะ จากเหตุการณ์คลองส่งน้ำ
บริเวณกิโลเมตรที่สิบบ้านคุยโพตำบลบึงเนียม
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่เกิดปัญหาสุดพัง
ความยาวประมาณ สามสิบ เมตรครั้งนี้

และพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านไปแล้วกว่า ห้าพัน ไร่
ทำให้หน่วยงานภาครัฐต้องเร่งซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน

เพราะอาจจะส่งผลต่อเนื่องให้เกิดปัญหาน้ำท่วม
ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจเมืองขอนแก่น
ตลอดทั้งวันทหารจากมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชลประธานที่หกขอนแก่น
ช่วยกันนำหินบรรจุลงใส่ตะข่ายเหล็กหรือแกเบียน
เพื่อเตรียมนำไปหย่อนใส่บริเวณที่เกิดความเสียหาย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสากร

บริเวณพนังกั้นน้ำที่ชำรุดเสียหาย
พร้อมกับสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทำงานตลอดเวลา
ซึ่งตอนนี้สามารถวางกล่องแกเบียนได้แล้ว

และคาดว่าไม่น่าจะใช้เวลาถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง

ประมาณสักยี่สิบเจ็ดชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดชั่วโมงเท่าที่เห็นอยู่นะครับผมก็ได้ได้ สั่งการกับท่านอธิบดีกรมชลเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับบอกว่า ทำให้เร็วที่สุด นะเราจะทำจากนี้ไปเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับเพราะน้ำขนาดนี้
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องรีบปิดให้เร็วที่สุด

กำหนดการ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย

คงจะให้เขาทำงานทั้งวันทั้งคืนเลย
แล้วก็น้ำก็จะไม่ไม่ไม่ขยายวงกว้างออกไป

จนกระทั่งบริเวณนี้ต้องน้ำลดลงไป

รัฐมนตรีเกษตรและสากรยังบอกอีกว่า
หลังจากนี้จะให้ทางจังหวัดประสานกับกรมชลประธาน

ให้ได้มาตรฐานเพิ่มความแข็งแรงและความสูง
เนื่องจากหากในอนาคตเกิดเหตุการณ์เช่นนี้
จะได้ไม่เกิดการซุดตัวซ้ำอีก

ในการฟังรับฟังการบรรยายแล้วเนี่ยนะครับ

นะครับและผมสั่งการให้ท่านอธิบดีกรมชนเนี่ย
นะครับลองไปดูว่าจะปรับแผนงบประมาณที่มีอยู่เนี่ย
ทำตั้งแต่ปีหกหนึ่งเลยคือทำเลยนะครับ

โอนงบประมาณปีหกหนึ่งของของกรมชลเองเนี่ยมาทำเลย

การซ่อมแซมโดยเฉพาะช่วง สิบ เมตรสุดท้าย

ซึ่งทางสำนักงานชลประธานที่หกได้เตรียมแผนเอาไว้

ท่อบล็อกขนาดใหญ่หรือท่อนไม้

ก่อนที่จะปะทะกับพนังกั้นน้ำที่เกิดความเสียหาย
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ถึงแม้มวลน้ำจะมีจำนวนมาก
แต่ด้วยการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเจ้าหน้าที่
น้ำจะไม่ท่วมเขตชั้นในของอำเภอเมืองขอนแก่นอย่างแน่นอน
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน